คือผู้ชายคนนี้คงสุดทนแล้วล่ะถ้าไม่งั้นเขาคงไม่ทำขนาดนี้
คือเขาบอกว่าชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วไร้วี่แววนะครับ
รัฐพลแดงด้วนนะครับโพสต์ภาพลงในกลุ่มพิสุนโลกบ้านเรา
พร้อมข้อความว่าผมนายรัฐพลแดงด้วง
อยู่ที่ตะบนบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิสุนุโลกครับ
ยาเสพติดระบาดมากครับ
ใช้สวนผมเป็นทางตัดผ่าน
ทั้งเสพทั้งขายกันอย่างสบายใจครับ
ประชาชนต้องพึ่งตนเองครับ
โอ้โหพี่เขากล้าหารจริงที่ทำแบบนี้
ล่าสุดทีมงานนะครับได้ติดต่อไปยัง
คุณรัฐพลคนโพสต์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่ามีกลุ่มประชาชนมาใช้พื้นที่สวนของเขา
ในการซื้อขายยาเสพติดมาตั้งแต่ปลายปี สองพัน
มาเกือบทุกวันมาเกือบทุกคืน
ทำให้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะฮะ
คือไปลงบันทึกประจำวันครั้งแรกยี่สิบเจ็ดมกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้ยพี่ก็ทนมาได้ปีกว่า
จนถึงเดือนมิถุนายนยังไม่เห็นหน่วยงานไหนสักหน่วยงาน
ที่จะมาแก้ไขจะมาจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
เขาเนี่ยถ่ายคลิปไว้ขณะที่มีชาวบ้านสองคนฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในสวนของเขา
แล้วก็กำลังซื้อขายยาเสพติดนะฮะไว้อย่างชัดเจน
อยากดูคลิปไหมครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะ
ผ่านทางนี้ไม่ได้เออทางนี้มันเป็นที่ส่วนตัวค่ะไปเถอะพี่ไปเลย
มันมีคำอะไรที่ชัดเจนกว่าคำว่าโจ๋งครึ่มไหมฮะ

คุณรัฐพลคนกล้าหารเนี่ยผมใช้สร้อยนี้กับพี่เขาเลย

ภาพที่เขาบันทึกไว้เนี่ยมันชัดเจนขนาดนี้
แต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ตัวเขาเผชิญกับปัญหานี้มากว่าสามปีแล้ว
ในพื้นที่แก่งโสภาพิศนุโลก
วันนี้เนี่ยเขาไปลงบันทึกประจำวันอีกครั้งที่สพแก่งโสภาครับ
เพราะเมื่อคืนเนี่ยมีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนะครับ
ยิงปืนขู่เขาเจ็ดนัดโอ้โหเป็นผมผมกลัวตายเลยเนี่ยนะฮะ
เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยนะครับอยากจะให้ช่วยเหลือเขาหน่อย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกประมุกปิ่นปลื้มจิตนะครับ
ท่านผู้กำกับสพแก่งโสภาบอกว่า
ให้ข้อมูลเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะฮะ กับผู้เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะจะให้เจ้าหน้าที่ปรับปรามยาเสพติดลงพื้นที่
ติดตามตัวนะครับจะรายงานความคืบหน้าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทราบด้วยนะครับ

เพราะว่าเราอดลนทนไม่ไหวแล้วครับพี่คือเราอยู่กลางดึกทุกคืนอะ
ต้องตื่นมาทุกคืนเลยไม่ใช่ทุกคืนอะมันบ่อยมากเลยครับ
ขับมอเตอร์ไซค์บุกเข้ามาอย่างเงี้ยอ้าว
พอเราถามว่า เป็นใครมาจากไหนสุดท้ายก็บอกว่าหลงทาง
หลงทางถามเอาจริงๆเขาก็พูดมาตรงๆเลยว่ามาซื้อยา
ตำรวจรู้ครับพี่ ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำอะไรไม่ได้เหมือนกันครับ
ล่าสุดที่ผมไปพบเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็อยากจะจับอยู่อยากจะตามจับอยู่
สุดท้ายมันไปจับก็จับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่มันอยู่ในเพจเขตป่าเขตสวนยางอะไรอย่างเงี้ยพี่
ตำรวจไม่ได้พูดมาให้ฟัง พี่เขายืนยันซ้ำ
พี่รัฐพลนามสกุลแดงด้วงคนกล้าหาญผมให้ฉายานี้กับพี่เลย